เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
เด็กปั๊มซึ่งเป็นสาวหล่อเนี่ย ถูกลูกค้าชกเปรี้ยงเข้ามาในใบหน้านะครับ ค่ะ
เกิดจากความไม่พอใจอะไรกันให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะเด็กปั๊มเขาก็เดินมาให้บริการกับรถคันสีขาวคันนี้นะครับ
แล้วก็เหมือนเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ลงมาเอะอะโวยวายอะไรสักอย่างนะนะครับ
สักพักหนึ่งเด็กปั๊มก็บอกว่าพี่ตู้น้ำมันตู้นี้มันเติมรถพี่ไม่ได้
ต้องรอนะฮะรอให้ลูกค้ารถกระบะสีดำคันหน้าเนี่ยเขาออกจากช่องตรงนั้นก่อน
แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยเลื่อนมาเติมตรงตู้นั้น ทีนี้ก็รอ ค่ะ นี่ไง
สักพักหนึ่งนะครับรถสีขาวคันนั้นก็เลื่อนไปตรงตู้น้ำมันที่มันตรงกับน้ำมันที่เขาต้องใช้ ค่ะ
เด็กปั๊มก็ยืนรอ แล้วก็ใส่หัวจ่ายไปแล้วนะ เนี่ยไปในถังน้ำมันเนี่ยนะครับ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าสักพักเดียวเองเจ้าของรถคันนี้ลงมาต่อยเปรี้ยงเด็กปั๊มคนนี้ทันที ค่ะ
คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าของรถถึงไม่พอใจเด็กปั๊ม นี่ลงมาแล้วใช่ไหมคะ
ลงมาต่อยเด็กปั๊มซึ่งเป็นสาวหล่อแบบนี้โอ้โหคุณ ร่วงเลยอะคุณ
หงายร่วงลงไปกองเลยเด็กปั๊มคนอื่นก็ตกใจแล้วก็เจ้าของรถคันนี้ก็ยังยืนด่าอยู่นะ
ชี้มือชี้ไม้ ค่ะ ยืนด่าเด็กปั๊ม คุณอยากรู้ไหมเขาไม่พอใจเรื่องอะไรกัน ค่ะ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยไปพูดคุยกับนางสาวสุปรียารัตนาวิวัฒน์เด็กปั๊มผู้เสียหายที่โดนต่อยเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่สี่เมษายนประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ
ชายเจ้าของรถเก๋งสีขาวเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามาในปั๊มเพื่อจะเติมน้ำมันเหมือนเขาอารมณ์ไม่ดีมาอยู่แล้วนะคุณนะ
พอเด็กปั๊มคนนี้บอกให้รถเลื่อนไปหน่อยไปอยู่อีกช่องหนึ่งเจ้าของรถเขาก็โอ้โหลงมาด่าพูดจากูมึงตลอดเวลานะครับ
และทีนี้พอไปถึงช่องจ่ายน้ำมันแล้วก็เด็กปั๊มใส่หัวจ่ายเข้าไปในถังน้ำมันแล้ว
เจ้าของรถคันนั้นเขาบอกว่าเขาไม่พอใจ ที่เด็กปั๊มเนี่ยใช้หัวจ่ายเติมน้ำเนี่ยเติมน้ำมันเนี่ยเสียบเข้าถังน้ำมันกระแทกรถของเขาแรง ค่ะ
เขาด่าแบบนี้จากนั้นเขา ก็ปรีมาชกเธอทันทีนะครับฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังนะฮะ อ๋อ
คือวันนั้นนะครับลูกค้าเขาเติมจะเติมเก้าห้าแต่ว่าเขาจอดอยู่หน้าเก้า
ใช่แล้วทีเนี้ยลูกค้าเปิดฝากระโปรงหน้าอ่าเขากดผิดอย่างเงี้ยครับนี่ก็เลยจะเดินไปปิดให้
แล้วพอดีว่าลูกค้าเขาลงมาเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเดี๋ยวกูปิดเอง ใช่
แล้วทีเนี้ยนี่ก็เลยเดินไปดู อ่าว่าตู้นี้มันไม่มีเก้าห้าก็เลยเดินกลับมา
เพื่อมาเคลียร์คันข้างหน้า เพื่อจะให้เขาเลื่อนมาเติมเก้าห้า ใช่
ทีนี้แล้วเขาเหมือนว่าไม่พอใจ เพราะว่า เหมือนแบบไม่รู้ว่าเขาหงุดหงิดมาจากไหนอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาว่าเนี่ยอารมณ์เสียแบบเห็นหน้าเขาก็อารมณ์เสียเลยอะไรประมาณเนี้ยทั้ง

เออนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเธอเธอก็ต้องไปแจ้งความเลยฮะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วนะฮะที่สพปลวกแดงนะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายน
แล้วก็นำคลิปไปโพสต์ในกลุ่มของคนอำเภอปลวกแดง
เพื่อให้ช่วยหาเบาะแสผู้ก่อเหตุนะครับ
ชาวเน็ตเห็นนะฮะชาวเน็ตก็บอกว่า

ไหว้สวยรวยกระเช้าอ้างรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็มาขอโทษขอโพยบนโรงพักกันอีกนะครับ
อย่าหัวร้อนกันนะค่อยใจเย็นนะครับ